มาดูคลิปเฉาที่ผู้ถ่ายคลิปโพสต์เอาไว้
แล้วก็บอกว่าเฉาชายคนหนึ่งโชว์บัตรบกปคบ.
ก็คือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

จะมาเรียกไถเงินร้านขายน้ำมันขวด
ฉันขายได้ขวดละยี่สิบเอง

แล้วก็อ้างว่าผู้กองนั่งรออยู่ในรถ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้นะคนถ่ายเขาบอกเขาเป็นคนจริง
เขาไม่ยอมนะถ้าทำอะไรผิดผมยอมรับ
แต่ถ้าไม่ผิดอย่ามาไถกันแบบนี้

แล้วต้องจ่ายอะไรครับผมต้องจ่ายอะไรครับ

ผมต้องจ่ายอะไรคุณต้องบอกก่อนครับผมต้องจ่ายอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮะไม่

ทำไมไม่บอกล่ะครับ

นี่แหละครับเป็นคลิปนะฮะที่เจ้าของร้านขายน้ำมันขวด
ได้ถ่ายไว้แล้วก็เผยแพร่ไว้นะครับ

ขายน้ำมันขวดวันยี่สิบขวด
ผิดก็จับตามกติกากำหนด

จ่ายอะไรจ่ายอะไรพวกมึงนะฮะ

ในเมื่อพวกคุณไม่ได้ใช้คำสุภาพแบบนี้นะที่โพสต์ไว้
ในเมื่อพวกคุณไม่สะอาดก็อย่าคิดผ่าตัดสังคม
ผู้กองเขาฉลาดกว่าคุณเห็นไหม
คุณมันโชคร้ายที่เจอคนแบบกรู

เรื่องนี้เองนะครับพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก

ระบุว่าได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ที่มีการแอบอ้างใช้บัตรมีสัญลักษณ์ของบกปคบ.
ไปแสดงตนกับผู้ค้าน้ำมันขวดรายนี้
ในลักษณะที่อาจจะทำให้เข้าใจว่า

ชายดังกล่าวเป็นตำรวจจริงหรือไม่
พร้อมกับได้มีการสั่งการให้บกปท
ทำการตรวจสอบที่มาของคลิป

ที่เกี่ยวกับผู้ครอบครองรถสีขาว

เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
โดยหากผลการตรวจสอบพบว่า
มีตำรวจกระทำผิดจริง
จะดำเนินการทางอาญาและวินัย
ตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับ
และหากไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นการแอบอ้าง
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนสังคม
จะได้มีการเร่งสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัว

ซึ่งเรื่องนี้รองโฆษกตำรวจก็บอกว่า
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดารู้เรื่องแล้ว
พบตรก็ได้มีการกำชับให้ดำเนินการตรวจสอบข้อที่จริง
อย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีสิทัศน์เขตครูวัฒนเศษ

ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นทางปคบได้ติดต่อผู้เสียหายแล้ว
พบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าผู้เสียหายเป็นผู้โพสต์นำมาโพสต์ใหม่อีกครั้ง
และจากการตรวจสอบเครื่องหมายที่ชายคนดังกล่าวเนี่ย แสดงบัตรต่อเจ้าของโพสต์เนี่ยนะฮะ
พบว่าเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ของปคบจริง
แต่ผู้ชายในคลิปไม่ใช่ตำรวจของปคบอย่างแน่นอน
เพราะบุคคลในคลิปผมยาวแต่ปัจจุบันตำรวจผมสั้นกันหมดแล้ว

โดยหลังจากนี้จะต้องหาตัวชายในคลิปให้พบ

ไม่ว่าจะเป็นชายที่ลงมาหน้าร้าน
หรือว่าชายที่อยู่ในรถขาวที่เรียกว่าเป็นผู้กองผู้เกิน
เพราะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตานะครับ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบทะเบียนรถที่ปรากฏในคลิป
พบว่าอยู่ในพื้นที่สมุทรปราการ
และเมื่อเจ้าหน้าที่ไปตามที่อยู่ของรถ
แต่ยังหาตัวเจ้าของรถไม่เจอนะครับ
ซึ่งตำรวจจะติดตามตัวบุคคลในคลิปมาดำเนินคดี
เพราะว่ามีความผิดที่แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงาน